มีอีกหนึ่งเรื่องต้องบอกว่าดิฉันไม่ได้มาขายของ
แต่ว่าเวลาเราทำงานหนักเนี่ยเราก็จะมีอาการปวดต่างตามร่างกายเกิดขึ้น
ใช่ไหมคะพอเรามีอาการปวดต่างตามร่างกาย
ดิฉันก็จะมีสิ่งสิ่งหนึ่งมาแนะนำคุณทั้งสองคน ดีมากเลยค่ะ
เวลาเราปวดเมื่อยเราทำงานหนักเนี่ยเราต้องอ่านข่าวนะทุกวัน
เราไม่มีวันหยุดใช่ไหมเราต้องนอนดึกเราต้องทานอาหารไม่ตรงเวลา
เราก็จะมีอาการโอ๊ยปวดเมื่อยล้าเรา
มีอาหารเสริมมาฝากหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ไม่มีผลิตภัณฑ์อะไรที่ช่วยได้แต่ว่าดิฉันมีเคล็ดลับดีมาฝาก
โอ้โห อะไรคะเนี่ย อย่าเพิ่งยังไม่ทันเห็น
เห็นแล้วเนี่ย เคล็ดลับอะไรของคุณ
ตัวมันเริ่มเทิมเลยทำไมอะ
ก็คือว่าดิฉันมีสิ่งดีมาแนะนำแต่สิ่งดีที่แนะนำนี้
คือจะพาไปนวด ไปร้านนวดปกติเขาจะให้เรานอนราบกับพื้นแบบนี้ก่อนใช่ไหมคะ
เขาจะได้นวดแบบถนัดไม้ถนัดมือค่อยนวดแต่นวดด้วยมืออย่างเดียว

เพราะฉะนั้นขออุปกรณ์หน่อยค่ะ
นี่ค่ะอุปกรณ์สำหรับช่วยผ่อนคลายความเมื่อยล้า
ดิฉันเคยเห็นแต่ลูกประคบแต่อันนี้น่าจะเป็นพ่อประคบ
น่าจะเป็นพ่อปู่ประคบค่ะ ใหญ่
เป็นรุ่นใหญ่มากเลยนะคะจะเรียกว่าลูกประคบก็ไม่เต็มปากเต็มคำ
แต่ลูกประคบก็ลูกประคบลูกประคบยักษ์ค่ะ
โดนเข้าไปลูกเดียวโอ้โหหายเลย

หลังหายไปไหนแล้วไม่รู้

จะหายไม่รู้จะตายก่อนไหม
นี่เอาจริงนะมีคนเคยต้องประคบอย่างนี้
คือมีคุณลุงคนหนึ่งเขาเนี่ยนะเดินไม่ค่อยได้เดินกระโพกกระเพกเจ็บอยู่ที่บริเวณขา
แล้วเอาไอ้ลูกประคบยักษ์เนี่ยนะครับมาประคบมาประคบตรงขาประคบไว้เป็นชั่วโมง
โอ้โหพุทธังอารัฐนานังหายทีนี้ปลอเลย
โอ้เดินปลอเลย คลานปลอเลย
เพราะว่าขามันมันตายแล้วไง โดนลูกประคับอันเริ่มทบลูกประคบลูกประคบทับเข้าไปขนาดนั้น ที่ว่าหายนี่คือ
แต่ว่าอันนี้มันคือลูกประคบยักษ์จริงคือเราจริงแล้วเราเคยนำเสนอในหลายจังหวัดเนาะ
เขามีการช่วยกันทำลูกประคบยักษ์แบบนี้ด้วยเหมือนกัน
แต่พอเห็นแบบนี้เอาจริงนะไม่รู้ว่ามันจะหายปวดเมื่อยได้จริงหรือเปล่า
มันอาจจะหนักเกินไปย่อไซส์ลูกประคบลงมานิดหนึ่งก็น่าจะดีนะคะ
ภาพนี้นะถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าคุณปลายฝนต้นหนาว
เป็นภาพที่แหมเห็นแล้วดิฉันหายปวดเลยทันที
สนุกสนานกันนะคะก็เรียกเสียงหัวเราะแหละให้คุณผู้ชมมีรอยยิ้มนะจ๊ะ

แต่ดิฉันคิดว่านะคนถูกประคบเนี่ยอาจจะอาการดีขึ้นก็ได้

แนะนำไม่ใช่เครนนะครับ
ในการยกลูกประคบนะฮะ
ลูกประคบไม่ใช่ท่อนตะเคียนจะไม่ใช้เครนยกกัน

ใหญ่จริงเอาขำมาหยอกกันให้คุณผู้ชมอมยิ้มกันเช้า
ถูกต้องลูกประคบมันก็เป็นภูมิปัญญานะ
ของคนไทยที่เขาเอาสมุนไพรมาใส่มามัดห่อเอาไว้นวดให้ผ่อนคลาย
ลูกประคบเนี่ยเข้าใจแต่ว่าลูกประคับนี่คืออะไร